มาถึงเรื่องหัวร้อนบนท้องถนนค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นแถวสายสี่พุทธมณฑลสายสี่
โชเฟอร์แท็กซี่เนี่ยขี้โมโหเหลือเกินไม่ยอมให้รถเก๋งเนี่ยแซง
แล้วทีนี้พอเขาโมโหนะคุณเขามีการควักมีดออกมามาขู่
แล้วก็ยังมีการแจกกล้วยแจกกล้วยให้กับคนขับรถอีก
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวไปดูกันหน่อยค่ะ
บรรยากาศตอนที่มันเกิดขึ้นตอนที่เกิดเหตุการณ์นี้เป็นยังไง
โอ้โหคุณเห็นไหมรถเก๋งดำเนี่ยคือทีแรกกำลังจะแซงนะแท็กซี่ก็ขวางเห็นป่ะไม่ให้แซง
มันจงใจเลยแหละ เออนี่ นี ตั้งใจละค่ะ แล้วพออ้าวพอเก๋งดำ เข้าเลนข่ วาอะก็เลนซ้ายอะก็เป็นอีก

การนี้ค่ะคุณผู้ชมเป็นพฤติกรรมแท็กซี่เขียวเหลือง
นอกจากปาดแล้วนะเขาโชว์มีดขู่ด้วยนะ ทำให้ฝ่ายรถเก๋งสีดำ อืม
ส่วนตัวผมผมก็จะไม่ถือสาคือผมจะไม่เล่นกับเขาอะ

เหมือนกับเก๋งดำคันนี้คือเขาก็ไม่อยากที่จะมีเรื่อง
อันนี้ตอนที่เห็นไหมคะ หลังจากเอามีดขู่มีเนี่ยชูนิ้วกลาง ใช่ไหม
เก๋งดำเขาก็คิดเหมือนกับหลายคนที่ดูอยู่ตอนนี้
เขาไม่อยากมีเรื่องไม่อยากไปแลก

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ถนนพุทธมนตรสายสี่นะคะ
แล้วเจ้าของคลิปก็คือคันที่ขับมาแล้วก็อัดคลิปเอาไว้ได้เนี่ย
เขาเห็นเหตุการณ์ก็เอามือถือมาเลยถ่ายคลิปเอาไว้แล้วก็มาโพสต์

ใช่คุณเป็นโชเฟอร์คนขับรถแท็กซี่
คือคนให้บริการมีมีดติดตัวเอาอารมณ์โมโหอีกเอาชูนิ้วกลาง

นี่หลังจากนั้นเนี่ยนะพอแชร์คลิปนี้เขาติดแฮชแท็ก
แล้วก็ส่งคลิปไปให้ทางกรมการขนส่งทางบกด้วย

ซึ่งมันก็เห็นชัดเจนแล้วค่ะคุณผู้ชม

รถแท็กซี่นี้เป็นจดทะเบียนแบบบุคคล
ซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่กรมการขนส่งทางบกเนี่ย
เขาอยู่ระหว่างเรียกโชเฟอร์แท็กซี่มาพบ

แล้วก็จะต้องดำเนินการลงโทษตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ